ช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนักต่อเนื่องในหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของดินโครนถล่มแล้วก็ดินภูเขาสไลด์

เมื่อวานเกิดเหตุอีกแล้วที่จังหวัดแม่ห้องศรนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องสั่งปิดภูชีฟ้า
จากเหตุที่ร้านค้าห้าหลังพังถล่มลงไปตกเหวเลยนะครับ

ขณะที่ทหารร่วมกับหน่วยงานต่างเร่งรื้อบ้านที่มีความเสี่ยงสูง
ที่อาจจะซุดตัวจากเหตุถนนร้าวด้วยนะครับ
พันเอกวุฒิปฐมเรืองกุลผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ สามสิบหก
จัดกำลังพลทหารพรานร่วมกับชาวบ้านห้วยกองการ์ดตำบลแม่สามแลบ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติสารวินอาสาสมัครรักษาดินแดนศพเมย

ช่วยกันรื้อบ้านของนายพานิพอสุนทราสินทุหมู่๑
ตำบลแม่สามแลบอำเภอศพเมย์จังหวัดแม่ห้องศร
ซึ่งเสี่ยงต่อการซุดตัวเนื่องจากอยู่ในแนวร้านของแนวร้าวของถนนนะครับ
ด้านของนายไตรรัฐวนาสิริสุขนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สามแลบ
เปิดเผยนะครับว่าจุดเสี่ยงแนวถนนร้าวนี้มีบ้านเรือนประชาชนอยู่
แล้วก็ต้องย้ายออกจากพื้นที่จุดเสี่ยงนี้คือสี่หลัง
แต่ที่เสี่ยงมากและต้องดำเนินการเร่งด่วนก็คือบ้านของนายพานิพอ
เนื่องจากเกิดการเลื่อนไหลของดินบริเวณหลังบ้านเพิ่มมากขึ้น

ประกอบกับรอยแยกที่แตกร้าวจากถนนก็ลามเข้าไปถึงตัวบ้าน
ซึ่งเกรงว่าดินอาจจะซุดตัวลงมาได้ทั้งหมด
และบ้านอาจจะถล่มลงลำห้วยได้นะครับ
จึงได้มีการระดมกำลังในการเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านแล้วฮะ
ค่ะนอกจากนั้นนะคะคุณผู้ชมจากแม่ห้องศรแล้ว
มาดูกันที่ลำปางกันหน่อยค่ะ
ที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะคะ
นายอุทานสมเพาะผู้ใหญ่บ้านบ้านแม่ช่อฟ้าหมู่ที่ห้าตำบลทุ่งพึ่ง
ก็เปิดเผยบอกว่าไปพบรอยดินแยกอยู่บนเนินเขา
เป็นพื้นที่ที่กันออกให้ทำกินของอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทย
แล้วก็ไปพบว่าที่บริเวณเนินเขาเหนือหมู่บ้านเนี่ยนะคะมีรอยดินแยกเดิมเนี่ย
อยู่สามจุดแล้วแต่ละจุดเนี่ยเป็นรอยยาวเลยค่ะคุณผู้ชม
ที่วงแดงไว้เนี่ยนะคะประมาณ ร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ เมตร
กว้างประมาณหนึ่งเมตรถึงเมตรครึ่งแล้วบางจุดเนี่ยก็อาจจะกว้างกว่านี้นะคะ
แล้วทุกครั้งที่มีฝนตกลงมาทางด้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
จะประกาศเสียงตามสายเลยเตือนลูกบ้านให้เฝ้าระวังหน่อย
เพราะว่าช่วงปีก่อนช่วงฤดูฝนแบบนี้ก็เกิดเหตุดินสไลด์เหมือนกันค่ะ
มาถมแล้วก็ทับถนนในหมู่บ้านถึงสี่จุดดังนั้นปีนี้เลยต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะ
ส่วนที่บ้านของนางดวงจันทร์รักสถานก็อยู่บริเวณเชิงเขา
ก็พบว่ามีน้ำไหลซึมออกมาจากใต้ถูนบ้านดูสิแบบนี้เลย
เจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้นำชุมชนก็ต้องไปเฝ้าระวัง แล้วก็เตรียมแผนอพยพ
ถ้าเกิดว่าเกิดฝนตกหนักลงมานะคะ ครับ เมื่อกี้เราตรวจสอบที่แม่ฮ่องสอนใช่ไหมครับ
คราวนี้มาตรวจสอบที่เชียงรายนะครับนี่คือภาพนาทีที่ร้านค้าเนี่ย
พังถล่มฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นบนภูชีฟ้าแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง
บ้านร่มฟ้าไทยตำบลตับเต่าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
จากฝนที่ตกหนักมาอย่างต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนนะครับ
ทำให้ถนนบนดอยซึ่งอยู่บนสรรเขาอุ้มน้ำไม่ไหว
เกิดการซุดตัวสไลด์ไหลพังลงเหวอย่างรวดเร็ว
ทำให้ร้านอาหารร้านกาแฟร้านขายของที่ระลึก
ที่สร้างอยู่ริมถนนตามไหล่เขา เกิดการซุดตัวถล่มจำนวน ห้า หลังนะครับ
ซุดตัวของถนนยังคงถล่มกินพื้นที่หายไปครึ่งถนนเลยคุณดูสิ
เออนะฮะทำให้ถนนเหลือเพียงเลนเดียวเลยนะครับ
ก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่เอาแผงเหล็กมากั้นไว้แล้วก็ประกาศห้ามบุคคลเข้าไป
เพราะว่ากลัวว่าจะอันตรายนะครับ โดยเจ้าของรีสอร์ทบนภูชีฟ้าเปิดเผยนะครับว่า
ได้เกิดเหตุการณ์ดินถล่มตั้งแต่ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
ทำให้ร้านค้าห้าหลังเนี่ยก็ซุดตัวลงไปด้านล่างหากฝนยังไม่หยุด
คาดว่าจะคงซุดตัวลงไปเรื่อยๆล่าสุดนะครับก็ความเสียหายในครึ่งถนนแล้วนะครับ
ด้านของนายอำเภอเทิงบอกว่าได้สั่งการอพยพผู้คนให้ออกจากพื้นที่เสี่ยงภัย
แล้วก็มีการปิดกั้นพื้นที่แล้วแล้วก็เบื้องต้นได้สั่งปิดกั้นพื้นที่เอาไว้ก่อน
หากสถานการณ์ขี้คลายก็จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะครับ
คุณผู้ชมเรื่องของดินสไลด์ถนน